เพราะเมื่อวานนี้ก็ถือว่าคึกคักนะครับ
ประชาชนก็ไปแลกเหรียญกระสาป
แล้วก็ธนบัตรหมุนเวียนสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่สิบแม้ว่าจะเป็นวันหยุดราชการ
แล้วก็ธนาคาร ในสาขาต่างเขาปิดใช่ไหม

แต่ว่าธนาคารตามห้างเปิด
ก็มีประชาชนไปแลกตามห้างเยอะเลยนะครับ

มาดูเรื่องของเหรียญกระสาปกันก่อนนะครับ
บริเวณหน้าหน่วยจ่ายแลกเหรียญกระสาปกรมธนาลักษณ์
แล้วก็บนลานจอดรถของกระทรวงการคลัง
ก็เต็มไปด้วยประชาชนที่มาเข้าคิวรอ

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกร

ที่เปิดจ่ายแลกตั้งแต่วันที่ หก เมษายน
เมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะครับ
ซึ่งวันแรกของการเปิดให้แลกเหรียญกระสาป

กรมธนาลักษณ์กำหนดให้แลกคนละหนึ่งชุด
คือต้องจำกัดด้วยนะ
ชุดเป็นรวมเงินที่จ่ายแรก หนึ่งพันห้าร้อย บาท

ประกอบด้วยเหรียญหกชนิดนะ
แก่ราคาเหรียญสิบบาทจำนวนสี่สิบเหรียญ

เหรียญห้าบาทจำนวนสี่สิบเหรียญมูลค่าสองร้อยบาท
เหรียญสองบาทจำนวน๑๐๐เหรียญมูลค่าสองร้อยบาท
เหรียญ๑บาทจำนวน๑๐๐เหรียญมูลค่า๑๐๐บาท
แล้วก็เหรียญห้าสิบสตางค์จำนวนสองร้อยเหรียญมูลค่า๑๐๐บาท
รวมถึงเหรียญ๒๕สตางค์๒๐เหรียญมูลค่า๕บาท

เปิดให้ประชาชนหนึ่งท่านสามารถแลกได้
มีมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
ซึ่งยอดรวมสำหรับการผลิตทั้งหมด สองร้อยสิบเอ็ด ล้านเหรียญนะครับ
ก็ถือว่าเป็นล็อตแรกที่กรมธนาลักษณ์ได้ผลิตเหรียญทุกชนิด
รวมทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญมูลค่า สองร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท
ก็คาดว่าจะเพียงพอต่อความต้องการของประชาชน
แล้วก็ประชาชนที่ต้องการเก็บสะสมเป็นเหรียญที่ระลึกด้วย

กรมธนารักษ์เนี่ยเราโรงกระสาปเราเนี่ยเราจะมีกำลังผลิต
ผลิตเองเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านเหรียญ นะครับต่อปี
ตอนนี้เนี่ยปีนี้เนื่องจากเป็นปีแรก
ในรัชกาลที่สิบนะครับเรา เราเพิ่มกำลังการผลิต
ส่วนที่เพิ่มนี้ก็คือส่วนที่มีหลายท่านถามว่าทำไมต้องไปจ้างผลิต
เพราะว่าเราผลิตเต็มความสามารถแล้วพันกว่าล้านเหรียญ
เนี่ยนะครับอีกพันกว่าเนี่ยเราก็เลยสั่งซื้อเข้ามาเพราะคาดว่า ประชาชนจะให้ความสนใจเยอะ
แล้วก็เหรียญพระองค์ท่านเป็นเหรียญแรก
ก็จะมีคนที่จะเก็บ นะฮะไม่เอาจ่ายแยกตามระบบในระบบเศรษฐกิจปกติ

นะครับเผื่อแล้ว นั่นคือบรรยากาศของการแลกเหรียญใช่ไหมฮะ
ส่วนบรรยากาศของการแลกธนบัตร
เมื่อวานประชาชนต่างก็ไปที่ธนาคารนะ
ธนาคารสาขาที่เปิดให้บริการก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในห้างสรรพสินค้านะครับ
ก็เมื่อวานี้ประชาชนไปแลกธนบัตรแบบใหม่
ซึ่งเป็นแบบสิบเจ็ดทุกชนิดราคา
เพื่อใช้เป็นธนบัตรหมุนเวียนต่อไปนะครับ

เชิญพระบรมศาธิสลักษณ์พระมหากษัตริย์สองพระองค์

โดยมีภาพประกอบเป็นภาพหนึ่งในพระราชกรณียกิจสำคัญ
ของแต่ละพระองค์ที่มีความโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์
และจาบรึกอยู่ในความทรงจำของประสบกรณิกรชาวไทยนะครับ
ธนบัตรแบบสิบเจ็ดนี้มีขนาดแล้วก็โทนสี

สำหรับลักษณะต่อต้านการปลอมแปลง
ยังคงมีลักษณะสำคัญของธนบัตรไทยไว้
เพื่อให้การเปลี่ยนผ่านเป็นไปอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าได้ปรับปรุงใหม่ในบางส่วนให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับ
โดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
อาจจะยังไม่มีธนบัตรแบบใหม่
คือเมื่อวานนี้สามารถที่จะแลกธนบัตร
ตามสถาบันการเงินที่เปิดให้บริการในวันหยุด

ก็มีการชี้แจงมาว่าบางท่านบอกว่าไหนล่ะ
แต่ไม่เห็นมีธนบัตรแบบใหม่ออกมาเลย
แบบเดิมยังคงอยู่ในสต๊อกนะคะใช่ครับ

ก็บอกว่าเนื่องจากเมื่อวานเป็นวันแรก

ดังนั้นธนบัตรใหม่ที่จะออกมาใช้หมุนเวียน
ร่วมกับธนบัตรใหม่แบบเดิมด้วยนะครับ
จะค่อยทยอยออกมาตามช่องทางต่าง
ตามกระบวนการบริหารและกระจายธนบัตรใหม่
ของสถาบันการเงินแต่ละแห่งด้วย
ตอนนี้ในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทย
ก็ต้องกระจายธนบัตรใหม่ไปสู่ธนาคารต่าง

เมื่อวานหลายท่านอาจจะไปแลกธนบัตรได้
ธนบัตรสามชนิดคือ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาท
ส่วนที่เหลือก็คือแบงค์ห้าร้อย แบงค์พัน แบงค์ใหญ่
แบงค์ห้าร้อยแบงค์พันธนาคารแห่งประเทศไทย
จะเปิดให้แลกในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับ

ของในหลวงรัชกาลที่สิบด้วยนะครับ
ส่วนใครที่ถามหาเหรียญกระสาป
ซึ่งอยากเก็บสะสมเป็นที่ระลึก
กรมธนาบรักษ์เขามีการจัดเหรียญกระสาป

ค่ะสำหรับเก็บเป็นที่ระลึกโดยเฉพาะ

บางท่านบอกโอ้โหอยากจะมีแบบใส่กรอบใส่ซองอะไรให้เรียบ

เพราะว่าเหรียญที่จะถูกนำมาจำหน่ายให้ประชาชนนั้น
หลังช่วงเทศกาลสงกราน
กรมธนารักษ์เขาจะจัดไว้แบบนี้นะครับ

ถ้าเป็นชุดที่ใส่ซองพลาสติก นะครับ ค่ะ
จำหน่ายในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท

ตั้งแต่เหรียญสิบบาทถึงเหรียญหนึ่งสตางค์เลยนะ

ไม่ได้มีไว้ในการใช้ชีวิตประจำวัน
ใช่นะครับเพราะว่าเขาจะไปหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเท่านั้น
แต่ถ้าแลกสะสม๑๒๙บาทจะใส่ซองพลาสติก
เหรียญที่บรรจุในอาคลิลิกนะจัดชุดละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
คุณอยากได้ไหมสวยงามขึ้นแล้วก็เหรียญที่บรรจุอยู่ในกล่อง
จะราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยนะครับ
ใครที่เป็นนักสะสมก็เตรียมได้เลย
หลังช่วงเทศกาลสงกรานก็ไปแลกกันได้นะครับที่กรมธนาลักษณ์นั่นเองนะครับ
แล้ววันจันนี้ก็แลกกันได้ต่อนะตามจุดต่างนะครับที่ทางหน่วยงานของรัฐเขาจัดไว้ให้
เดี๋ยวธนบัตรฉบับใหม่ก็คงจะทยอยออกมาช่วงนี้